สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ
สวัสดีวันจันทร์ค่ะวันนี้วันที่หนึ่งเมษา
ครับผมเป็นวันที่ทุกคนรอคอยคุณแองจี้ฮะ
คุณตัดผมใหม่พร้อมกับใส่ตังหู

คืออะไรคะ วันนี้ออกเหรอคะ?

ผมมันสั้นไป

ผลสลากินแบ่งรัฐบาลวันนี้ออกมาแล้วนะครับ
ประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ
เลขที่ออกรางวัลที่หนึ่งนะฮะ
นี่เลขหน้าสามตัวนะครับ

นี่นะฮะห้าสอง นี่นะครับ สวย

วิ่งไปซื้อวิ่งไปซื้อวิ่งไปซื้อที่

แต่งสวยทาปากมาบอกลุ้นได้ยกเว้นนะครับ
วันนี้นะฮะวันที่หนึ่งเมษายนนะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบรรยากาศการ เกณฑ์ ทหารกองเกินประจำปี สองพันห้า อุ้ย ตายแล้วสวยงาม
ซึ่งเป็นวันแรกบริเวณหอประชุมอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับ

เปิดเผยนะครับว่าในพื้นที่อำเภอเวียงแก่นนั้น
มีชายที่อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องไปแสดงตัว
เพื่อคัดเลือกจำนวนสองร้อยหกสิบสามคน
และต้องการเพียงเก้าสิบคนเท่านั้น
ซึ่งยังไม่มีผู้ใดสมัครใจนะฮะไม่มีใครสมัครโดยสมัครใจ
แต่เพียงคนเดียวคุณผู้ชม ส่วนใหญ่จะมีเฉพาะนักศึกษาที่มายื่นขอผ่อนผันนะครับ
และหนึ่งในนั้นก็มีชายที่แต่งกายคล้ายหญิง
นำใบรับรองแพทย์มายื่นเพื่อให้กรรมการนั้นพิจารณาด้วยครับคุณผู้ชม
ขณะที่นายอานันต์บุญเจิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะ
เป็นชาวตำบลท่าข้ามอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับ
ซึ่งต้องคัดเลือกทหารในปีนี้แต่งกายมาคล้ายกับหญิง
นี่ คนนี้ นี่นี่นี่นี่รูปร่างหน้าตาสาสวยนะครับ ไม่คล้ายหรอก เหมือนเลย
เธอเปิดเผยว่าขณะนี้กำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงปีที่สอง
แพทย์ลงความเห็นนะครับว่าเพศสภาพไม่ตรงเพศกำเนิด
จึงได้นำมาประกอบการตรวจเลือกทหารในครั้งนี้นะฮะ
เพื่อให้คณะกรรมการนั้นพิจารณาหากได้รับการยกเว้นจะกลับไปศึกษาต่อและเดินตามฝัน
หากมีเงินพอจะผ่าตัดแปลงเพศ

แต่ว่ามีหน้าอกแล้วเข้าไปก็ลำบาก ทำไปแล้วมั้ง
คุณหนุ่มมีคนชมว่าใส่เสื้อหล่อมากจากไข่บูติกนะคะ

ก็เชิญชวนให้ใส่กันตอนนี้ ใส่ได้ แต่พี่หนุ่ม

เข้าสู่เดือนนี้นะครับยังไงก็ เชิญชวนนะครับ

เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเริ่มใส่ด้วยแบบคุณหนุ่ม
วันนี้เขาบอกเขาส่งเข้ามาแล้วบอกว่าวันนี้ถูกหวยค่ะ
ดีใจด้วยค่ะคุณกิตเป็นหน้าเป็นเสือใช่ไหม

ร้านพี่ไข่ราชดำริชนกับสารสินใช่ไหม?

มีข่าวว่าดรขอคุณแม่แต่งงานใช่ไหมคะ

เฮ้ยจริงดิ เหรอ จริงป่ะ บ้าบอ บ้า จริง

เอาคุณแม่วันนี้ April Fool Day ไง อ๋อ

คุณแม่แอบตกใจนะเมื่อกี้

แต่ที่เชียงใหม่หนักสุดเลยนะฮะเชียงใหม่กับเชียงราย

และบรรเทาสาธารณภัยก็รายงานว่า

ระดับมีผลกระทบต่อสุขภาพ
ทางปภก็ประสานทั้งแปดจังหวัดนะคะให้แก้ไขปัญหานี้
จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังสถานการณ์ติดตามข้อมูลคุณภาพอากาศ

รวมทั้งดำเนินมาตรการควบคุมการเผาในพื้นที่ป่าไม้
ก็เผากันจนเนี่ยมีอาสาสมัครเสียชีวิตไปคนแล้วนะพี่ม้า
พื้นที่การเกษตรและพื้นที่ริมทางหลวงอย่างเคร่งครัดตลอด
ขอความร่วมมือประชาชนขอให้งดเว้นการเผาขยะ
และเศษวัสดุข้างทางนะคะ
แต่ตอนนี้เผาป่านะคะข้างทางนี้น่าจะเจอง่ายหน่อยนะฮะ

แล้วก็ป้องกันการเกิดไฟป่า และปัญหา หมอก หมอกควันอะพี่เครื่องลง ได้ หรอ
ก็มีบางวันต้องงดนะพี่
โดยนายชัยพลทิติศักดิ์อธิบดีกรมป้องกันบรรเทาและบรรเทาสาธารณภัย
ก็บอกว่าเมื่อตอนตีห้านะคะก็พบว่ามีจังหวัดที่มีปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก
ไม่เกินค่ามาตรฐาน ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร

เชียงรายที่ตำบลเวียงอำเภอเมืองเชียงราย
แล้วก็เวียงพังคำอำเภอแม่สาย

ที่ตำบลช้างเผือกอำเภอศรีภูมิ
อำเภอเมืองเนี่ยแน่นอนเลยค่ะเราเห็นโอ้โหน่ากลัวเลย
แล้วก็อำเภอช้างที่อำเภอตำบลช้างเคิ่งอำเภอ

ไม่ใช่ ของคุณฮะของคุณครับเสียงของคุณนะคุณม้าฮะ

เวลาคุณทำงานหรือเวลาถ่ายรายการเนี่ย

คุณจะมาเปิดเสียงต้องแตงอะไรมันไม่ได้นะ
เต็มที่เลยหนุ่มให้เต็มที่เลย
ไปดูจังหวัดลำปางหน่อยบ้านของแอนจี้เขามีตำบลของคุณไหมที่ตำบลพระบาทอำเภอเมือง
ตำบลศพปาดใช่ไหมอ่านว่าศพปาดป่ะคะ

ตำบลบ้านดงตำบลแม่เมาะแล้วก็อำเภอที่อำเภอแม่เมาะ

เกาะคาที่ลำพูนนะคะที่ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
แม่ห้องศรก็ตะบนจองคำที่น่านเนี่ยก็

แล้วก็ตำบลห้วยโกรนที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ

พยาวนี่ก็บ้านต่อมอำเภอเมืองเลย

ถึงสามร้อยสิบสี่ไมโครกรัม

มีผลกระทบต่อสุขภาพแน่นอน

เขาก็บอกว่าให้ใช้หน้ากากอนามัยปิดจมูกปากทุกครั้ง
ที่ออกจากบ้านตอนนี้ในบ้านก็ใส่กันแล้วพี่

เพิ่มความระมัดระวังในการใช้ถนนด้วยนะคะ

และจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ
รถยนต์ทางถนนประชาชนที่รับผลกระทบ
จากหมอกควันเนี่ยนะฮะติดต่อไปได้ที่

เงียบเขาอยู่เหมือนกับไม่รู้ไม่เรื่องอะไรเลย
ตอนนี้นะคะก็หนึ่งเจ็ดแปดสี่นะคะท่านผู้ชม
ที่อยู่ทางภาคเหนือนะเจ็ดแปดสี่อย่างน้อยก็

บางคนเขาก็เชื่อว่ามันเผาแล้วจะทำให้เห็ดเพาะขึ้น

เมื่อก่อนก็มีแต่ตอนที่มันหนักจนกระทั่งเครื่องบินลงไม่ได้นี่มันผลกระทบต่อเด็ก แต่เขาแต่เขาไปไปโปรยน้ำแล้วนะเอาเครื่องบินไปโปรยน้ำแล้วนะนายกขึ้นไปแล้วนี่
ตอนที่กรุงเทพไม่มัวขนาดนี้ยังเอาไม่อยู่เลยอะ ใช่
รอจนมันหาย ไปเอง ของกรุงเทพจะมีแค่ร้อยกว่าสองร้อยอันนี้ หกร้อยก็ มีแล้ว แต่ดีโชค ดีที่แบบว่าลมมันพัดนะ มีอยู่ที่แปดร้อยอะ มีอยู่วัน โอ้ คือห้าห้าสิบ วัน เสาร์ที่ผ่านมานี่มีห้าร้อยหกร้อย น่ากลัวจัง
ก็มีเหตุการณ์น่าตื่นเต้นเกิดขึ้นมาเลยทันทีนะคะ
ปวดเท้าแล้วก็เท้าบวม
ต้องหามส่งโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวนะฮะ

บอกอย่างนี้นะคะก็หมอตรวจเลยทันทีนะคะ
ก็บอกว่าคุณแม่นี่มีการเสี่ยงนะฮะ
เป็นภาวะคันเป็นพิษ

เพราะอาจที่จะต้องคลอดเร็วกว่าที่ได้ตั้งใจเอาไว้ค่ะ

ซึ่งก็คุณหมอบอกว่าวันที่แปดเมษายน
มันท่าทางจะไกลไปหน่อยแล้ว

ก็ให้คุณป๊อกเลือกว่าจะผ่าคลอดไหมล่ะ

ซึ่งโดยมากกี้เนี่ยเขาบอกว่ามีโปรตีนในปัสสาวะ
ซึ่งเป็นอาการเริ่มแรกของคันเป็นพิษนั่นเลยนะฮะ
แต่ว่าก็ยังดีนะคะที่ความดันเนี่ยไม่ได้ขึ้นนะ
แล้วก็ถ้าความดันขึ้นเมื่อไหร่
ก็คือคงจะต้องแบบว่าคลอดทันทีเลย

เกิดจากอะไรไม่รู้ฟังดูน่ากลัวจัง นั่นน่ะดิ
โดยหมอบอกว่ามากกี้ต้องมานอนที่โรงพยาบาล

ตรวจวัดความดันไว้เรื่อยเลยทีเดียวนะ

นอกจากนี้นะ หนุ่มป๊อกเนี่ยเขาก็ยังได้โพสต์ภาพคู่กับมากกี้เนี่ย
ขณะที่ตอนอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะรูปภาพนี้นะคะ

หน้ายังใสอยู่ว่าใช่ตื่นเต้นจังเลย
อีกไม่กี่วันสองแสบก็จะออกมาเจอพวกเราแล้ว
แล้วก็ยังมีแฮชแท็กดีดนะแค่ไหนเนาะ
ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่รัก
แล้วก็ปลว่ารู้แต่ว่าพ่อดีดมาก

สงกรานอะไรอย่างนี้ อืม

ช่วงหน้าช่วงหน้าไขปริศนาคาใจ

น้ำปลาพริกกับพริกน้ำปลาคนไม่ยอม

น้ำปลาพริกเออน้ำปลาพริก ต้องน้ำปลาพริก
พริกน้ำปลาเพราะบางเจ้าใส่พริกเยอะหรือเปล่าน้ำปลาน้อย

พี่เรียกพริกน้ำปลา เออหนูก็เรียกพริกน้ำปลา
อพี่เตรียมปลาขอขอน้ำปลาพริก

เพราะว่าบางเลยเรียกน้ำปลาพริกมาตั้งแต่

ก็เคลมว่าของตัวเองนั้นเรียกถูกต้อง

กว่าคือน้ำปลามันจึงต้องเป็นน้ำปลาพริกส่วนใครที่ว่าพริกน้ำปลานั้นตนมองว่าอาจจะโฟกัสที่พริกมากกว่าน้ำปลาแสดงว่าเวลาที่ตัก
อาจจะใช้เฉพาะพริกก็เลยเรียกว่าพริกน้ำปลา
จากคลิปดังกล่าวทำให้ชาวเน็ตสงสัยแล้วก็ตั้งคำถาม

มีการเข้ามากดถูกใจและรีทวิตเป็นจำนวนหมื่นเลยนะฮะ
แล้วก็แสดงความเห็นมากมายมีคนหนึ่งชื่อคุณช้างยิ้ม
พันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่ได้เก็บคำว่าน้ำปลาพริกและพริกน้ำปลาไว้
แต่เก็บคำว่าน้ำปลาและพริกไว้โดยมีความหมายดังนี้
น้ำปลาคือน้ำปรุงสำหรับอาหารที่มีรสให้มีรสเค็ม
ทำจากปลาเป็นต้นหมักจากเกลือ
วงโซลันนัสซิ

ผลมีรสผิดจะอ่านทำไมว่าผลมีรสเผ็ดมีหลายชนิด
เช่นพริกขี้หนูและพริกหยวกพริกชะฟ้าเป็นต้น
หากจะพิจารณาความหมายของคำนี้ทั้งสองเนี่ยนะฮะ
ตามที่ปรากฏในพจนานุกรมฉบับนี้
คำว่าน้ำปลาพริกและพริกน้ำปลาคืออาหารที่มีส่วนประกอบของ

กรรมการวิชาการของสำนักงานราชบัณฑิต

มีน้ำปลาเป็นหลักให้ความหมายว่าเค็ม

เวลาเติมรสอาหารด้วยน้ำปลาพริกยังเติมให้ในข้าวผัด
เพราะต้องการให้เค็มนำไม่ต้องการให้เค็มโดด

คือใช้พริกป่นแทนพริกขี้หนูเรียกว่าน้ำปลาพริกป่น
แต่ไม่มีเรียกว่าพริกป่นน้ำปลา
เป็นไงล่ะน้ำปลาพริกฟันทง

อย่างพี่เหมียวขายกล้วยแขกในกรงกรรมเนี่ย
บางคนก็เรียกกล้วยทอดกล้วยทอดหรือกล้วยแขก

เพราะว่าเดิมเราไม่มีขนมที่ทอดแล้วกิน
มันมาจากอินโดนีเซียตอนรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสชวา
ก็ไปเจออันนี้ในชาวาเนี่ยนะ
ทอดเป็นนิ่มเละไม่กรอบอร่อยอย่างเรานะ

ไอ้แป้งนี้ก็จะ บางๆเขาก็จะ เสิร์ฟทุกทุกบ่ายเลยอะ ใช้แป้งบาง

ก็เรียกกล้วยแขกกล้วยแขกชาวา

เพราะไม่รู้ประวัติของมันมันเป็นขนมที่มาจากชาวา

ก็เรากินกล้วยแขก ทอด ทอดให้กินนะคะคุณหนุ่ม เดี๋ยวจะ ทอดให้กิน อยากกินกล้วยทอด มาก แต่ในกรงกรรมพี่เหมียวสวยนะพี่หนุ่ม หน้าเนียนนะ ฮะ สวย เมาส์อะไรฉัน แฟนคลับ

ไม่ใช่โอ้โหอันนี้ต่อละ

มันเป็นกล้องหน้าแล้วพี่เวียเป็นคนถ่าย

ไม่พี่กล้องหน้ามันจะทำให้เราทุกอย่าง
พี่ก้องเนี่ยหมอทำนั้นก่อนทำหมอจุ๊บ
ตอนนี้ถ้าทำถ้าไปถ่ายน้องสวย กล้องหน้าของซัมซุงเนี่ยนะมันจะ
จัดให้หมดทำ V shape ตึกจริงพี่ พี่ลองดิ อะพี่ลองอะพี่อ่านของพี่ก่อน อะพี่ เอา อืม เอาเหรอเออ เลิศ ไม่เอา ไหน ลองดิ จริงเหรอ อะมา เรื่องของพายุบ้างดีกว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวพอสมควรเลยนะคะเกิด เออ เออเออ เออ

ค่ะก็มีเด็กเนี่ยนะฮะได้เสียชีวิตไปสองคนเลยทีเดียว
สำนักข่าวประเทศจีนเนี่ยเขารายงานว่านะคะ
เกิดเหตุลมพายุหมุนรุนแรงนะครับ
พัดถล่มงานเทศกาลแล้วก็สวนสนุกแห่งหนึ่ง
นั่นคือลูก อันนั้นก็
นี่รถรถปลิวเลยนะคะบ้านช่องก็ปลิว
เป็นเหตุทำให้เครื่องเล่นนะบ้านลมถูกแบบว่ากระแสลมเนี่ยนะครับ
พัดปลิวลอยคว่ำหลายตลบกันเลยทีเดียวค่ะ
มีรายงานมาว่ามีผู้บาดเจ็บเนี่ยจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยหลายรายเลยทีเดียว
แล้วก็มีเด็กเนี่ยเสียชีวิตไปสองคน ตายแล้วโถสงสาร
น่ากลัวมากอันนี้มันเป็นแบบว่าพายุฤดูร้อน
ใช่ฮะ เป็นเป็น ทอร์นาโดเป็นทอร์นาโด เฮ้ยเราก็ ที่เขาประกาศใช่
ประเทศเราจะเป็นอย่างนี้ไหม ก็จะมี
ก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อเมื่อวันซืนมันก็มีลมแรงมากนะ เพราะเราหมุนในทะเลเอาน้ำทะเลขึ้นไปแต่ว่า ยังไม่ยกของนี่เขา นี่เขาส่งมาน้ำ
นี่นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะ คือเป็นบ้าน เป็นบ้านลมอะฮะบ้านหลังใหญ่ๆ โอ้ยเด็ก ไหมล่ะดูสิ อันนี้ไอ้ที่มันเล่นสวนสนุกไงนี่มัน
ปลิวกันไปหมดเลยนะ คือปลิวขึ้นไปบนอากาศแล้วก็ตกลงมานะครับ ที่นั่นลื่นกันลงมาเนอะโอ้ตายแล้วอันนี้แบบที่เด็กตาย อันนี้
แล้วก็มีเด็กเสียชีวิตนะฮะสองคนด้วยกัน

พาเด็กลูกเล็กลูกเล็กเด็กแรงหนี

มาก็เกิดเมื่อตอนบ่ายของวันที่สามสิบเอ็ด

ตอนบ่ายสามโมงนี่แหละก็ที่ชานเมืองซางฉิวมณฑลเฮอนาน
ซึ่งก็เป็นช่วงของเทศกาลฤดูใบไม้ผลิกันพอดีช่วง
ช่วงที่แบบว่าต่อฤดูเนี่ยนะจากจากแบบว่าฤดูหนาวเนี่ย
ก็จะมีลักษณะแบบนี้คือเรียกได้ว่าตลาดนัดร้านค้านะ
ที่เขา แบบว่าอยู่ในช่วงของการเปิดขายวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยนะคะ
ก็ทำให้แบบในสวนสนุกเนี่ยแล้วก็ครอบครัวก็มาพักผ่อนกัน
ก็จะเกิดเหตุการณ์อันนี้อย่างไม่คาดฝันขึ้นมาเลยทีเดียวใช่
เพราะมันไม่มีฝนก็แดดเปรี้ยง ไม่มีไม่มีอยู่ๆมันก็มา
ฉันเคยเจอนะที่เยอรมันแบบต่อหน้าต่อตาเลยอะ
คือไปไปงานอย่างเงี้ยนะไปงานเปิดร้านอะแล้วเสร็จแล้วเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรเลยนะก็สงบดีอยู่เนี่ยมันแบบเหมือนมีลมมาหึงหึงอะ
แล้วมันเป็นแบบตึกสี่เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็มันเป็นลานตรงกลางเนี่ย
แล้วก็ร้านค้าเขาอยู่ในตึกแล้วเขาก็ทำเปิดร้านมันก็เป็นฤดูร้อนใช่ไหม
มันก็จะเป็นแบบว่าตั้งโต๊ะเสร็จแล้วนะพัดลมมันหึงหึงมานะ
ทุกคนก็บอกว่าอันนี้มันก็เริ่มเป็นพายุแล้วก็เดินหนีเข้ามาในร้านใช่ไหม
เชื่อไหม ได้ยินเสียงพินาศสันตโลทุกอย่างลอยละลิ้วแล้วกระแทกตึกแบบว่าอย่างเงี้ยมันปั่นปวด
ออกมาอีกทีนะ พังพินาศหมดเลย

จะทำให้ฉันหายไปจากโลกนี้เหรอเธอไม่รักฉันเลยเหรอ

เอาไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเป็นกรณีของยังโอมนะฮะ
ก็เตรียมแถลงปมดราม่าคอนเสิร์ตภูเก็ตสามเมษายนนี้นะครับ
ตำรวจก็บอกว่ายังไม่พบการกระทำความผิดนะฮะ
นี่นะครับยังโอมก็เป็นนักร้องแรปชื่อดัง
มียอดวิวในยูทูปเนี่ยนะครับเป็นร้อยล้าน

เป็นร้อยล้านนะฮะเพลงล่าสุดชื่อทารารัฐนี่ก็เจ็ดสิบกว่าล้านวิว
ล้านแล้วมั้งณวันนี้เนี่ยนะออกไปแค่เดือนเดียวเท่านั้นเอง
ดื่มเบียร์ได้นะฮะโดยต่อมาเนี่ยพบว่ายังโอมนักร้องชื่อดัง
ซึ่งต่อมานะครับผู้จัดการของยังโอมเนี่ยเขาก็เปิดเผยนะฮะ
บอกว่าเขาไปตรวจปัสสาวะนักร้องมาแล้วไม่พบสารเสพติดแต่อย่างใด
นี่แหละฮะเมื่อกี้นี้นะยังโอมนะ
เวลาต่อมาครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับบอกว่าผู้จัดการส่วนตัวของยังโอมระบุนะครับ
ทางเราเองได้ทราบข่าวที่เกิดขึ้นแล้วตอนนี้เนี่ยกำลังเตรียมจัดแถลงข่าว
วันที่สามเมษายนในช่วงเย็นก็ส่วนสถานที่นั้นจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดยข่าวที่ออกมาเนี่ยไม่เป็นความจริง เราถูกจ้างให้ไปร้องเพลงเท่านั้น
ไม่ได้เป็นอย่างที่ถูกกล่าวหานะครับอันนี้คือในมุมของเขาออกมา
แต่ความคืบหน้าล่าสุดครับผู้สื่อข่าวรายงานว่า
เดินทางเข้าพบพันธุรกิจเอกอโนไทยจินดามณีซึ่งเป็นภูมิกับที่สภ.ป่าตองนะครับ
แล้วก็พนักงานสอบสวนเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะไปพบมาแล้ว
เพื่อให้ข้อมูลรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับการจัดงาน
พร้อมรับทราบข้อกล่าวหานะครับคุณผู้ชมครับโดยนายนิทัศน์นั้นกล่าวบอกว่า
ร้านดังกล่าวเนี่ยเปิดในเวลาปกติเป็นช่วงเวลากลางวันจนถึงห้าทุ่ม
โดยทำกิจการในลักษณะดังกล่าวนั้นมานานแรมปีแล้วครั้งนี้นะครับ
ได้มีบริษัทอีเวนต์มาขอเช่าโดยเพียงเช่าเพียงหนึ่งคืนเท่านั้นเพื่อจัดงาน
ซึ่งทางร้านเองนะครับก็คิดไม่ถึงนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ซึ่งเมื่อเกิดแล้วทางร้านก็ยอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่ในเรื่องที่ว่ามีการมั่วสุมยาเสพติดนั้นทางร้านยืนยันนะครับว่าไม่มีแน่นอน
เพราะสถานที่ของร้านนั้นเปิดโล่งมีคนเดินเข้าเดินออกตลอดเวลา
อีกประเด็นนะครับที่บอกว่ามีเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเข้าไปมั่วสุมเนี่ยนะฮะ
ก็ปกติแล้วในร้านนั้นมีผู้ใช้บริการลักษณะเป็นครอบครัว
มีทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่มากินข้าวแล้วก็มานั่งดื่มเครื่องดื่มกันนะครับ
แต่เมื่อมีการเช่าจัดงานมีคนมาจำนวนมากพนักงานจึงไม่สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึง
ซึ่งทางร้านเองยอมรับนะครับว่าประมาทไปและคิดไม่ถึงว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ
อีกประการหนึ่งคือขณะนี้เนี่ยยังไม่ทราบว่ากลุ่มเด็กเยาวชนที่เข้ามานั้นเป็นกลุ่มไหน
คือมากับนักร้องนะฮะหรือว่าเป็นทีมงานผู้จัดหรือเปล่าหรือมากันเองจากอีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งติดชายหาดสามารถเดินเข้ามาถึงได้
ส่วนในรายละเอียดนะครับเรื่องการจัดงานนั้นต้องให้ในส่วนของผู้ที่ดูแลนั้น
มาทำการชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ทางด้าน พันตำรวจเอกอโนไทยเนี่ยนะฮะผู้กำกับของสภ.ป่าตอง
เขาบอกอย่างนี้บอกว่าจากการตรวจสอบพบว่าในคืนดังกล่าวนั้น
มีการให้เช่าพื้นที่จัดงานอีเวนต์นะครับซึ่งเมื่อตรวจสอบหลักฐานแล้ว
ซึ่งเป็นคลิปที่อยู่ภายในงานพบว่ามีการกระทำความผิดจริง

เนื่องจากมีเด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบปีเข้ามา
จึงได้เชิญตัวแทนของร้านแล้วก็บริษัทจัดงานอีเวนต์มารับทราบข้อกล่าวหานะครับ
โดยเบื้องต้นเป็นความผิดฐานเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยินยอมให้เด็กหรือเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าไปใช้บริการ
ส่วนกรณีที่มีการพูดกันนะครับว่ามีการมั่วสุมใช้ยาเสพติด
เจ้าหน้าที่นั้นยังไม่มีหลักฐานเป็นภาพหรือวิดีโอคลิปหรือว่าหลักฐานอื่นที่ชัดเจนเนี่ยนะครับ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะส่งข้อมูลเหล่านี้เข้าไปได้นะฮะ
ถ้าเกิดว่ามีการพบหรือมีการส่งข้อมูลเข้ามา

คือเรื่องของเรื่องมีคนร้องคุณโจ้เข้าไป

คุณโจ้เขาอ้างว่ามีคนไปโพสต์เขาก็คือยังโอมเนี่ยไปโพสต์ท้าเขาประมาณว่า
ตามจับฉันให้ได้สิหรืออะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ
นะฮะแน่จริงจับให้ได้ถึงเรื่องนี้ลีโอนาร์โดเคยเล่นกับทอมแฮงค์นะ
แฟรงค์แฟรงค์แฟรงค์อนาเบล นี่เรื่องนี้เลย
ใช่ ใช่เป็นการตามจับ เหมือนสปิลเบิร์กทำ
เป็นเรื่องจริงของคนที่โกงเก่งหลอกเก่งไม่มีใครจับได้ อะไรอย่างเงี้ย
จนพอโดนจับได้เกือบจะจับได้เขาก็มอบตัวดีกว่าแล้วก็ให้ให้การเป็นประโยชน์กับ
หาคนที่หลอก น้องยังโองก็ยังไม่มีความผิดใช่ไหมคะ
ยังไม่มีความผิดทางผู้จัดการบอกว่าไปตรวจสารเสพติดแล้วแต่ไม่พบ
แต่ที่แน่จะจัดแถลงข่าวในวันที่สามเมษายนนี้อันนี้คือเป็นมุมหนึ่งส่วนหนึ่งนะฮะ
ส่วนในมุมของทางร้านกับทางออร์แกไนซ์ที่ที่จัดงานขึ้นมาเนี่ยก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่ง
ว่ามีความผิดฐานอะไรบ้างอ่านะฮะนี่ไปดูอีกทีหนึ่ง

เอาพักก่อนช่วงหน้า เจมมาเกณฑ์ทหาร
เขาบอกว่าหัวนมสีชมพูเหมือนมาริโอ

เขาว่างั้นเดี๋ยวกลับมาครับ
ข่าวแอนทองผสมก่อนดีไหมคะ
ก็ข่าวว่าแบบว่าไปซื้อเรือนหอซึ่งแบบว่ายี่สิบล้านกันเลยทีเดียว
ดิฉันเนี่ยไปสัมภาษณ์นางมาแล้วนะ
อยู่ในหมู่บ้านปัญญา
นี่แหละแล้วต้องบอกว่าตกลงนี่คือเรือนหอหรือ
นางบอกว่าไม่ใช่ค่ะ
เรือนหอเนี่ยก็ต้องให้ผู้ชายเป็นคนจัดการสิคะ
เราก็อยู่เฉยจริงเนี่ยบ้านนี้เนี่ยซื้อไว้เนี่ยเพื่อให้แม่มาอยู่
แต่เพราะเอิญเนี่ยแม่เนี่ยเป็นคนติดที่แถวแบบพุทธมนตร
ผลปรากฏว่าแม่ก็ไม่มาจ้า
นางทำไว้หมดเลยนะแบบว่าทางเข้าโดยที่แบบว่าเป็นรถเข็นอะไรอย่างนี้

เอาเลยพี่ม้าจัดเลยค่ะ โอเคโอเค

โอเคไม่ก็ไม่รู้ก็เห็นว่าเออ
ก็เห็นพวกพี่รู้มีทางรถของรถเข็นผมก็ถามดู
เห็นเรานี่เขาหิ้วหอบหิ้วกันไปทะลงทะเล

อยากเป็นเหมือนคนที่เธอ
ดรเขามีผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ มีมี

ช่วยโปรโมทให้เขาหน่อยชื่ออะไรนะ กินแล้วดีไง

ไอ้นรกคนนี้มันไม่หยุดอะ

ไม่อันนี้เป็นไฮโซ
ไม่ได้จะมีแบบว่าเป็นปลูกเขาเรียกว่าอะไรอะสวนผักสวนอะไรอย่างนี้ไม่มี
แต่อันนั้นก็เป็นแบบว่าเหมือนออกไปปริมณฑลใช่ไหม ประมาณนั้นชอบแบบนั้น
ผลปรากฏว่า ก็เลยต้องถามบอกว่าเอาแล้วเรือนหอบอกไม่ใช่
อันนี้มันก็เลยกลายเป็นไม่ใช่บ้านของนางด้วยนะ

แม่ไม่มาอยู่นางก็เลยอะงั้นก็ทำเป็นออฟฟิศไปเลยสักก็แล้วกัน
เพราะว่าจริงออฟฟิศของนางก็อยู่ใกล้ตรงนั้นแล้วแหละ
ใกล้กับหมู่บ้านปัญญาเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยมันคับแคบมาก

นางก็จะเอาข้าวเอาของเอาโซฟงโซฟาอะไรที่แบบว่าใส่ในละครเนี่ย
เอามาไว้ที่นี่เลยมันก็เหมือนเป็นการแต่งบ้านไป
แล้วก็มีคอสตรงคอสตูมเสื้อผ้าโอ้โหเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวต่างนานา
นั่นแหละนางก็บอกว่ายังไม่ใช่นะ
แต่ว่าเรื่องเรือนหอเนี่ยมีแล้วจ้ะ

เขาบอกว่าซอยสี่สิบหมู่บ้านแม่นยาซอยสามสิบ

ซึ่งใกล้กันก็มีแล้วเรียบร้อย

ปัญญาพัฒนาการอันแรกเลยอะจ้ะอันแรกเลย

อันนี้เพราะว่าที่มีที่จะมีบ้านตรงนี้ก็จะเป็นความฝันว่าอยากที่จะแบบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงปลาอะไรอย่างนี้ก็ว่า

ใช่ใช่อยู่แถว ใช่อยู่แถวนั้นแหละ
มาดูน้องเจมส์ น้องเจมส์สีชมพูกันนะฮะ
แบบไม่ขอแบบว่าเกณฑ์นะสมัครเลย
ที่หน่วยคัดเลือกเลยก็ถอดเสื้อถอดอะไรนะฮะ
ถอดเลยวัดเลยนะพี่อาไปนะฮะผู้จัดการ

พระเอกหนุ่มมาปรึกษาทางครอบครัวตัดสินใจจะจับใบดำใบแดง
ส่วนในเรื่องของผลงานละครเรื่องกลิ่นกาสลอง
ในส่วนของเจมส์จะปิดกล้องภายในปลายเดือนเมษายนนี้

เจมส์เขาได้ใบดำนะคะจับแล้ว
มีเสียงสัมภาษณ์น้องเจมส์ด้วย
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูน้องเจมส์กัน
ว่าทุกปีที่มาเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
คือเรามาทำหน้าที่ของลูกผู้ชายที่ทุกคนต้องทำ
นาทีนั้นตื่นเต้นไหมก็คงตื่นเต้นแหละครับผม
ว่าก็เป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้ว
เป็นประสบการณ์ที่ผมก็ภูมิใจว่าผมได้มีโอกาสได้ทำ

ก็คือคืออย่างที่ผมบอกผมไม่ได้ไม่ได้ค่อนข้างเฉยๆกับเรื่องนี้อยู่แล้วคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามมันคือหน้าที่ของเราที่เราต้องทำ เนี่ยนะครับ
แหมมีการแพนอย่างนี้ด้วยนะ ชมพูมาก ก็ขาวๆอะ ไม่เหมียวพูดอะไรหน่อยเหรอ
มีอะไรจะพูด อ้าวอึ้งยงเลย

ออกไปหมดแล้วดิฉันก็เลยไม่ต้องเป็นเพราะว่าได้ใบดำ
มันเสี่ยงว่าเราต้องจับใบดำแล้วก็ละครก็ยังมีอยู่
เออก็อ๋อเด็กเขาไม่ได้ไปทันทีก็อีกหลายเดือน
แต่ว่า แต่คือเขาก็จับเลยเนอะคือแบบว่าก็ก็ลุ้นคือถ้าได้ใบแดงก็เป็น แต่ถ่ายปีแล้วนะเนี่ย
ก็เป็น อันนี้ถ้าคนไปสมัครเต็มแล้วก็ไม่ต้องจับใช่ไหมนี่แสดงว่ายังไม่เต็ม

จับอันนี้ฉันก็ข้อมูลพูดผิดไปไม่ได้ไปสมัครเลยคือไปคัดเลือก

นับสมมุติว่าเขตนี้อยากได้๑๒๖คน
ก็ดูจำนวนสมัครสมมุติสมัครไปแล้ว แปดสิบเก้า คน

เหลืออีกเท่าไหร่ก็จับใบดำใบแดงก็ไล่ตามไปเรื่อย
เพราะบางที่ล้นเลยนะอยากเป็นทหารกันอะไรอย่างนี้
แต่ว่าบางคนก็ไม่อยากเป็นเลย

กองเชียร์ชอบกองเชียร์ตีกองเชียร์

แต่เขาบอกว่าเวลาจับถ้าเกิดคน

ถ้าเกิดใบไหนเด้งใส่มือเนี่ย

เอาไปเรื่องราวของจันจิดีกว่า

ที่มาริโอนั้นเขาพาไปดินเนอร์วันเกิด
ถึงแม้ว่าจะไร้ของขวัญนะครับคุณผู้ชมครับน้องจันจีก็เปิดเผยอย่างนี้
บอกวันเกิดที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปทำบุญ
ปีนี้ก็โวยพรให้ตัวเองนั้นสุขภาพแข็งแรงการงานราบรื่น
มีซื้อของขวัญเป็นตุ้มหูให้กับตัวเองด้วยนี่นะฮะ
ส่วนแฟนหนุ่มมาริโอไม่ได้ให้ของขวัญหรือว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรนะครับ โอ้โหชุด
แต่พาไปกินข้าวเนี่ยนะครับจันจินะฮะ
แต่ไม่ได้อวยพรอะไรเป็นพิเศษนะครับส่วนตัวก็ไม่ได้คาดหวังเรื่องเซอร์ไพรส์
ไม่คิดว่าจะมีอยู่แล้วเพราะรู้ว่าเขางานเยอะ
ทุกปีที่ผ่านมาก็ไม่เคยหวังเรื่องแบบนี้นะครับ
เมื่อถามว่าชินแล้วไหมที่มาริโอเป็นแบบนี้
คุณจันจิบอกว่าตนชอบให้เป็นวันเกิดที่ไม่หวือหวาอยู่แล้ว
ความรักก็ดำเนินไปแบบเรื่อยไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ
ที่ว่าตัวเองไม่มีปัญหาที่มาริโอนั้นงานเยอะด้วย
ช่วงไหนที่ไม่มีเวลาว่างตนก็เข้าใจและไม่เคยหงุดหงิดใส่มาริโอเลย

จริงเหรอฉันดูบ่อย อ๋อนางซ้อมบ่อยนะนางไปเรียนเต้นนะ เดี๋ยวกลับมาครับ เต้นเก่ง เอาละครับน้องอะไรนะฮะ น้องมะลิน้องมะลิ น้องมะลิ
นะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยน้องมะลิก็ตั้งใจฝึกเต้นอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามีใจรักทางการเต้นสุดๆเป็นชีวิตจิต
ใจน้องมะลิพาขวัญครับมีโอกาสได้ขึ้นเวทีโชว์เต้นต่อหน้าคนเยอะๆนี่นะฮะ
ซึ่งเจ้าตัวไม่ทำให้ผิดหวังครับนี่ดูเลยครับ
เต้นผิดใช่ไหมจ๊ะ กัน เขาเขามีครูสอนนะ โตเร็วจริง นี่ไงนี่ไงเห็นไหมล่ะเต้นเห็นไหมล่ะ อืมนี่ ใช่ เพลง
วงแบ็คพิงค์คะ น้องเจนนี่ ใช่ นางชอบเต้น
แล้วนางวัยคือเด็กตัวแค่นี้ไม่น่าจะจับรายละเอียดได้ขนาดนี้นะพี่
คือทางแม่โบแวนด้าเนี่ยเขามีการโพสต์คลิปนี้เนี่ยนะฮะ
พร้อมกับแท็กข้อความหาพ่อปอทฤษฎีด้วย
บอกว่าเห็นไหมหนูทำได้
เนี่ยนะครับซึ่งหลายคนเชื่อว่าป่านนี้นะครับ
คนบนฟ้าเนี่ยคงจะยิ้มอยู่แน่ๆเพราะว่าลูกสาวทั้งเก่งทั้งน่ารักขนาดนี้
ถ้าเกิดมีคนตอบเหรอคะถ้ามีคนตอบ
ปอก็ต้องเห็นแล้วล่ะ ปอต้องเห็นอยู่บนสวรรค์

เต้นเก่งเต้นเก่งอย่างนี้นะว่าเต้นเก่งเลย

แต่ชอบที่เขาแบบขยันซ้อม

น้องมายูสักหน่อยฮะน้องมายูสักท่า

น้องมายูเขาเล่นตลกเขาไม่เต้นเขาเล่นตลก
เขาชอบต่อปากต่อคำกับพ่อเขาเออ

พี่มาชอบเปิดดูมายู

บอกมายูพื้นมันสกปรกระวังนะอย่าไป

ใช่ คือแบบ หน้าเดียวเที่ยวทั่วไทย
ก็ฉันจะทำ ก็เรื่อง แล้วเธอทำยังไง ก็ปล่อยมัน
ไม่เธอก็บอกอย่างนี้สิลูกมันสกปรกนะ

มันกำลังขัดแย้งปล่อยมันไปเถอะเดี๋ยวมันก็ดี

ครับพี่ โอเคครับพี่ โอเค ไปดูซิว่านุ่งสั้นขนาดไหน ใส่บีกินี่
ไม่เห็นจะสั้น เต้นฮูละฮุก

นั่นดันดันดีดันดันดัน ให้รู้ซะบ้างว่าอะไรจะเกิดขึ้นผอม
เราเหวี่ยงไม่เป็น อันนี้คือขยับตัวนิดเดียวมันจะเหวี่ยงได้ขนาดนี้เหรอ พี่มา อืมพอ สนุกเราเล่น ใช่ ใช่ใช่
ได้จังหวะได้จังหวะแล้วมันก็อยู่ของมันได้
บางคนขึ้นไปสูงขึ้นลงมาต่ำได้หมดทุกอย่างเมื่อก่อนทำ
ได้หมดเลย ไม่ อืมเอวไวเป็นคนเป็นคนสาวเอวไวค่ะ แล้วเจ็บเอวไหม เหรอ อะไรคะ อะไรอะ จริงๆ เนี่ยอย่างเงี้ยทำได้ พี่ พี่คะอันนี้ถือว่า tie-in นะคะเออเหมือน
ก็เลยแบบแหมดูเซ็กซี่เนอะ
ถ่ายมาขนาดนี้ก็เลยไปถามสักนิดนึงนะ
คนก็ฮือฮามากเลยว่าว่าเซ็กซี่มากเลยนะ
น้องพีนางก็บอกว่าเลยค่ะ

ขอบคุณค่ะก็เป็นแฟนกับตอสไง
ทำให้อยากเล่นอีกหลาย ๆ ที่เลยค่ะนี่ นี่คุณตอส

ไม่ใช่ชุดอย่างมันรุ่นง่ายไงมันร่วงง่ายไงไอ้เกาะเนี่ยเวลา
แหมเขายังยืดดีนี่
ไม่ได้ใช้มาประมาณสิบปีแล้วยืดเป็นไง
น้องก็ตอบว่าก็อาจจะเหมือนกับเป็นแบบวีชแวร์อะเนาะ

พีคว่าก็กำลังโอเคอะเนาะ
เออแต่เนี่ยรูปร่างดีผอมก็ใส่ไปเถอะ

ปูนเช่นนั้นแหละโอ้โหใส่เข้าไป
นี่ก็ถังลอยอยู่ในทะเล

เอามาดูอีกคนนึงเซ็กซี่ไม่แพ้กัน

จบ เอางี้ ดีกว่า คุณจะคุณ จะเรียก อะไรคุณก็เรียกกันไปเลย ก็ ยาว ไปประเด็นนี้ยังไม่จบแล้ว พี่น้ำ
ขอให้แบบว่าได้กินก็แล้วกันนะเวลาสั่ง
อากาศเมืองไทยมันร้อนอบอ้าวนะคะ ไปดูคัทริยาอังกฤษ
เขาไปพักผ่อนท้าสลมแสงแดดที่ทะเล

แล้วก็ใส่ชุดนี้แล้วก็ถ่ายรูปพี่ม้าคะพี่ม้า

ตัวจิ๋วสีสันสดใสแซ่บไปใส่เล่นน้ำพร้อมกับอวดหุ่น
ใครนะ ใครนะ นี่อายุเท่าไหร่มันได้แซ่บไปได้ขนาด
อายุ สี่สิบสอง คัทริยาอิงลิช

เขาบอกว่ารูปร่างของเขาเนี่ยตอนที่เขาเข้าวงการใหม่ที่เขา
ที่เขาเล่นที่ตอนเป็นฮูล่าฮูล่าอะไรนะเอลยี่สิบสองตอนนี้เอลยี่สิบสี่นางบ่น
ว่าเอวนางใหญ่บ้า เออเอวยี่สิบสี่ใหญ่บ้าบอ อืมหุ่นเป๊ะหัวจดเท้าหน้าท้องแบนราบ
เอวคอดมีกล้ามท้องด้วยหนุ่มๆเห็นความเป๊ะของเธอแล้วเป็นยังไงเป็นยัง
แบบดูดีแบบเฟิร์มนะแบบว่าไม่เป็นกล้ามเยอะอะ

แต่แบบว่าไม่มีหนังสือให้ถ่ายชุดว่ายน้ำนี่ถ่ายกันใหญ่เลยเนอ

อะไรขึ้นเมื่อก่อนเรียกกันเป็นแสนเลยนะสมัยก่อน
แต่นี่ไม่ใช่ถูกนะเมื่อก่อนน่ะ

ป่า แต่ผมเคยเห็นพี่ม้าสมัยก่อนนะตอนผมแบบเด็กๆเลยอะ
ผมเคยเห็นพี่ ผมเคยเห็นพี่ม้าที่พัดพงศ์
โอ้โหแกจำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ

มีแบบเหมือนกับช่วงแบบว่าเทศกาลอะแล้วมันก็จะมีแฟชั่นโชว์เมื่อสมัยก่อน
สวยใช่ไหมจำได้สวย จำได้คือจำได้เพราะเขาใส่ชุดเป็นเสือเนี่ยแหละ
ฉันเจอเขาเดินกับฝรั่งที่บ้านฉันเอง
แล้วเดินไงเดินขาข้างเลยใช่ไหม

เดินขาเปียขาตรงเลยนะตกใจใช่ไหม

ยีนอะ ไม่ก็ เออเป็นแฟน ให้พูดชื่อไหม

เขาเป็นเพื่อนกับผัวเธอ

แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวตอนตอนเย็นอะ

เขาทำแบบว่า film festival เหมือนกัน

God ความแตกใส่กางเกงยีนฟี

คือบวชแล้วโกนคิ้วก็ยังมีคิ้วอยู่

พรุ่งนี้มาเจอคิวมดดำกันนี่คือสดใช่ไหม?

ใช่นี่โอ้ มดดำเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอ

นี่ไงรู้ทำฟรี
เหมือนเหมือนตำหนิ อยากไปด้วย

เพื่อนสวยเออ นะครับ พรุ่งนี้มาเจอกัน